มันจะดีแล้วมันจะหวานมาก
เขาบอกว่าเป็นอาหารชั้นเลิศที่หลายคนนั้นทวินหา
เอาไปดูหน้าค่าตาของน้ำผึ้งเดือนห้ากันหน่อยฮะ
นี่เลยครับ ยังไม่ได้เห็นต้องเข้าป่าไปเอาก่อนน้องใบตอง ไหนน้ำผึ้ง
นี่ที่บ้านหนองลาโตตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
วิธีการทำไงพ่นควันใส่เลย
พ่นเพื่อไล่ให้ตัวพึ่งออกจากรัง
แต่เขาต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะ
เชี่ยวชาญนะครับเพราะถ้าไม่เชี่ยวชาญ

คุ้มนะคะ ไม่คุ้มครับโดนผึ้งต่อย

ใช่ครับอ้าวนี่ฮะได้ผึ้งแล้วทำไง

ต้องได้เป็นรังนี้นะเวลาตัดต้องตัดให้มันสวยงาม

ถ้าตัดออกมาไม่ดีขายได้ราคาไม่ดีนะ

แล้วคุณดูรังพึ่งได้มาแบบนี้

หรือไม่ก็นี่ค่อยขูดมันออกมา

น้ำผึ้งย้อยลงมาแบบนี้

โอ้โหฉ่ำแท้ฉ่ำจริง
เอ้าได้น้ำผึ้งที่คันมาแล้ว

เขาบอกว่าเป็นสุดยอดอาหารชั้นเลิศ
เป็นสมุนไพรชั้นดี

ห้านั้นมีความเข้มข้นสูงและเปรียบไปด้วยคุณภาพ
จากน้ำเนี่ยจะมีน้ำเจียปนน้อยกว่าน้ำผึ้งในฤดูกาล

ก็นำมาทานแล้วก็เป็นอาหารก็ได้
เป็นยาสมุนไพรก็ดีเหมือนกัน

แบบตำรับยาโบราณของไทยไง ค่ะ

สามารถบำรุงกำลังบำรุงธาตุได้
แถมยังแก้ปวดหลังปวดเอวแก้รักษาอาการต่างได้ดี
เรียกได้ว่ามันดีสารพัดจริงกับน้ำผึ้งนะครับ

ส่วนเรื่องการขายเขาบอกว่ารังพึ่งที่มีสภาพสมบูรณ์
ขายได้ราคาดีนะพ่อค้าจะมารับซื้อแบบยกรังเลยแหละ
ชาวบ้านจะขายนะเนี่ยฮะเขาบอกว่ามีรายได้นะไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยไม่ก็เป็น
พัน คือบางคนนะ บอกว่าน้ำผึ้งแท้อยู่ในขวด โอ้ยแล้วบอกว่าแท้เลยน้ำผึ้งแท้เลย
พอลูกค้ามาถามทำไมถึงขายแพงจังก็ตอบลูกค้าไปว่าอ๋อ

น้ำตาลมันแพงก็เลยต้อง